เรื่องราวความรักของคู่นี้หน่อยนะฮะ
ฝ่ายชายเนี่ยก็คือหนุ่มใหญ่วัยห้าสิบหกปี

อุดมแกบอกว่าแกเนี่ยได้คบหาอยู่กินกับคุณครูผู้หญิงคนนึง
เป็นครูหญิงสาวหน้าตาดี อยู่กันสี่ปีแกก็ทุ่มเทความรัก ค่ะ
มีทรัพย์มีสินขายที่นงที่นาสวนยางต่างดูแลทุกอย่างอยากทำอะไรให้หมด
รวมแล้วให้เงินไปเนี่ยน่าจะสามล้านได้
แต่มาวันนี้นี่ดูแกฮะ คือลุงอุดมแกบอกนี่วันนี้แกป่วยหนักโรครุมร้าวไร้เงินรักษา
ตาก็เป็นต้อมองแทบไม่เห็น เงินไม่เหลือสักบาทไม่มีอะไรจะกิน
แล้วถูกฝ่ายหญิงเนี่ยบอกเลิก แกหวังจะฝากผีฝากไข้แล้วใครจะดูแลแก
ขอเงินคืนสักสองล้านก็ยังดีได้ไหมแต่ฝ่ายหญิงเขาบอกโอ้โหคนละเรื่องเลยไม่ใช่เลย
ไม่ได้หลอกไม่ได้ลวงอะไรเลยเอาค่อยฟังไปนะครับท่านผู้ชมครับ
เอาทางฝั่งฝ่ายชายก่อนที่ร้องขอความเป็นธรรมขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนมา
นายอุดมอายุห้าสิบหกปีนะครับเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
คือลุงอุดมเนี่ยแกเล่าว่าแกรู้จักกับครูสาวคนนึงนะ
เป็นครูสอนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในอำเภอทุ่งใหญ่ ก็คบหาอยู่กินด้วยกันสี่ปี
ฝ่ายหญิงก็บอกว่าอยากจะจดทะเบียนสมรสด้วยนะก็อยู่กินกันฉันสามีภรรยานี่แหละนะครับ
แล้วก็บอกต้องมีแก้วแหวนเงินทองนาฬิกาเป็นค่าสินสอด
อุดมบอกว่าตอนแรกฝ่ายครูสาวเนี่ยมีธุรกิจน้ำดื่มกับร้านอาหารเป็นของตัวเองนะครับ
จากนั้นครูสาวคนนี้ก็ขอเงินไปลงทุนธุรกิจเพิ่มเปิดร้านอาหารเปิดคาแคร์เปิดร้านเสื้อผ้า
ลุงอุดมแกก็ให้เงินไปนะ ทั้งไปต่อเติมร้านอาหารร่วมสองแสนบาท
ให้เงินไปลงทุนทำธุรกิจน้ำดื่มอีกหมื่นเจ็ดนะครับเอาไปลงทุนเพิ่ม
ครูสาวอยากได้เงินทุนไปทำธุรกิจร้านเสื้อผ้า
แกก็ไปขายที่ดินสวนยางพารา เอาเงินไปช่วยลงทุนให้อีกห้าแสน
แกบอกแกมีหลักฐานหมดนะฮะเป็นสลิปการโอนเงินต่างเนี่ยแกมีหมดนะ
แล้วทีนี้ครูเนี่ยนะก็อยากจะทำธุรกิจคาแคร์เพิ่มอีก
คราวนี้แกบอกแกไม่มีเงินสดแล้ว ก็ไปกู้ธกสให้อีกสามแสนห้าเพื่อเปิดคาแคร์ให้
แล้วก็ยังให้เงินคุณครูผู้หญิงคนนี้ ให้เงินใช้อีกเดือนละหมื่นถึงสองหมื่นบาท
สุดท้ายเวลาผ่านมาเนี่ยแกบอกว่าทั้งเงินสดทั้งทรัพย์สินของแกนะ
อย่างที่ดินสวนยางพาราที่เอาไปขายเป็นเงินเนี่ย รวมแล้วให้ไปเนี่ยต้องสามล้านกว่า
แล้วยังมีหนี้สินติดตัวอีกนะ อย่างทกศที่ไปกู้
หรือว่าเงินกู้เจ้าน่งเจ้าหนี้นอกระบบที่เขาตามทวงอีก
ทีนี้ผ่านมาสี่ปีลุงอุดมแกบอกแกหมดตัวแล้ว
ครูสาวคนนี้พอรู้ว่าแกหมดตัวเริ่มตีตัวออกห่าง
ตอนแรกที่คบหาอยู่กินกันบอกอยากจะจดทะเบียนสมรสเนี่ยไม่จดสักทีไง ค่ะ
จะจดจะจดไม่จดสักทีแต่สินสอดทองมั่นเนี่ยให้ไปหมดแล้ว
แกเองแกก็ป่วยนะอายุเยอะแล้วตาก็มองไม่เห็นเป็นต้อกระจกนะ
เงินไม่มีต้องไปใช้สิทธิ์บัตรทอง สามสิบบาทรักษาทุกโรคอะไรอย่างนี้
เพราะไม่มีเงินรักษาตัวแล้วก็ต้องย้ายจากบ้านไปอยู่ขนำเล็กในป่าสวนยาง
ซึ่งไม่มีไฟฟ้าใช้ ช่วงไปทำเลเซอร์ดวงตาติดต่อไปหาครูสาวคนนี้
เพราะไม่มีเงินจะซื้อข้าวกินอยู่ระยะพักฟื้นก็ถูกปฏิเสธ
ฝ่ายหญิงบอกขอเลิกนะขอไปมีแฟนใหม่ อ้างว่าตัวลุงแกเจ็บป่วยป่วยบ่อยเหลือเกินช่วยเหลือทำมาหากินไม่ได้
ร้านคาแคร์ร้านเสื้อผ้ายังเปิดให้บริการมีรายได้ตลอดแต่ไม่แบ่งมาให้แกใช้เลย
แกก็เลยขอวอนผ่านสื่อมวลชนเอาอย่างนี้ได้ไหม ไอ้เงินที่ให้ไปเนี่ยขอคืนสักสองล้านก็ยังดีได้ไหม
จะเอามารักษาตัวจะเอามาใช้ตอนแก่ตอนเท่า
กันน้องจะคืนให้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปที่ร้านคาแคร์ที่ทุ่งสงนะฮะ
เป็นหนึ่งในธุรกิจของฝ่ายหญิงที่ทางฝ่ายชายเขาบอกเอาไว้นะครับ
ได้เจอกับครูสาวท่านนี้นะฮะสมมุติว่าชื่อครูเอมก็แล้วกันนะ
ครูเอมอายุห้าสิบสองนะลุงอุดมอายุห้าสิบหก
อายุก็ใกล้เคียงกันนั่นแหละนะครับคือทางครูสาวท่านเนี้ยนะ
ครูหญิงท่านเนี่ยยืนยันว่าไม่ได้หลอกลวงฝ่ายชายนะครับ
สี่ปีที่อยู่ด้วยกันก็ก็รักกันนี่แหละ
ก็อยู่กินกันเหมือนสามีภรรยาเพียงแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสเท่านั้น
นะทีนี้พอเลิกเนี่ยจะมาโจมตีฝั่งเธอได้ยังไง อืม
สาเหตุที่เลิกไม่ใช่เพราะเธอมีคนใหม่อย่างที่ถูกกล่าวหากล่าวอ้าง
แต่เพราะนายอุดมนั่นแหละ ไปฝันบอกว่าฝันเห็นเจ้าที่เจ้าทาง
จะมาเอาชีวิตเลยต้องเก็บข้าวเก็บของไปอยู่ที่อื่นแล้วฝ่ายชายก็บังคับให้คอยดูแลช่วงป่วย
บังคับให้ต้องไปอยู่ด้วยที่ขนำแต่เธอมีภาระหน้าที่ไงอืม
ต้องไปสอนหนังสือ ร้านคาแคร์ร้านอาหารอะไรต่างนานา ค่ะ ต้องทำงาน
ก็เลยต้องตัดสินใจบอกเลิกสองเดือนแรกที่เลิกใหม่ใหม่
ฝ่ายชายก็พยายามมาง้อแต่เธอก็บอกโอ้โหไม่ไหวแล้ว
สุดท้ายเนี่ยถูกเอาไปประจานทั้งทั้งที่ไม่ได้หลอกลวงเงินอะไรเลย

อันนี้ฝ่ายหญิงบอกว่าอย่างนี้อ่า
ทุกอย่างพี่ต้องรับผิดชอบหมดเหมือนค่าชงค่าแชร์อะไรพี่ต้องรับผิดชอบหมด
น้องแล้วก็สุดท้ายน้องคิดดูพอ พอว่าแกกลับไปอยู่บ้านแกมาทวงทุกอย่างคืน
มันค่ะนี่คือตามความเป็นจริงแกมาทวงทุกอย่างคืนคนเราอยู่ด้วยกันมาสี่ปีตัวเองไม่มีรายได้